แล้วนอกจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุเหล่าบรรดาสวสวยสมวัยแล้วก็หล่อสมวัยด้วย
เขาได้มาเจอเจอกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสุข
เป็นไงเสียงแคนที่บันเลงออกมามันช่างสร้างความสุขให้กับเรา
นี้คุณชนะสวกลุ่มนี้คืนความสุขเลยนะ
ใช่คืนความสุขอย่างแท้จริง จริง
นี่แหละครับที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลช่องลมจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้โห กำแพงเพชรนะครับ
เขาบอกว่าบรรยากาศที่เห็นอยู่เนี่ยเรียกได้ว่าสนุกสนานมาก
เพราะว่าเหล่าบรรดาผู้สูงอายุที่นี่เขาร่วมกันจัดกิจกรรม
เปลี่ยนจากไม้ใกล้ฝั่งเติมพลังในวัยชราขึ้นมา
ตามโซโลแกนที่ว่าไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้า กินข้าวอร่อย

สุดยอดเลยไหมล่ะอะนี่แหละครับแล้วก็เป็นเวทีที่บันเลงเพลงพื้นบ้าน
สร้างความสนุกสนานบนเวทีแบบนี้คนบันเลงก็โคนบ้านเดียวกันนี่แหละครับ
มาเป่าแคนใช่ไหมเป่าแคน
เลงเพลงแบบนี้ก็ออกมายืดเส้นยืดสายร่ายรำกัน
ปลดปล่อยอารมณ์ไปตามจินตนาการเลยทีเดียวนะครับ
นอกจากการเปิดเวทีสร้างความสนุกสนานกันแล้วพี่เขาขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะ
จูงไม้จูงมือพากันไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการใช้ชีวิตตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง
สุดยอด ยังไง ปลูกข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนี่
โอ้โหเป็นไงครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้เรียนรู้แบบนี้
คือผู้เท่าผู้แก่ผู้สูงอายุเขาจะได้มีกิจกรรมทำ

แล้วเลี้ยงเป็ดแบบนี้ปลูกข้าวแบบนี้มีรายได้เสริมอีกต่างหากนะครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้น
เขาได้มีกิจกรรมในการทำแล้วเป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาไปในตัวอีกด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะสโลแกนเขาก็ดีมากเลยนะไม่แบบ
จะได้ไม่ล้มไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะแล้วก็ไม่เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ที่สำคัญคือหารายได้ได้ด้วยเขาเรียกว่าสวคืนความสุข
ตั้งชื่อให้นะเก๋ไก่จริงเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะ
สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงวัยอยู่ที่บ้าน
อยากจะให้เขามีความสุขมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่าง

เพราะเดี๋ยวนี้เขามีหลายโรงเรียนนะที่เปิดกิจกรรมแบบนี้นะคะเยอะแยะ

ดิฉันก็ว่าจะส่งคุณชนะไปเลยจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้า

เตรียมจะส่งผมไปสู่โรงเรียนชราบาล

เขาได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าให้ผมเรียบร้อย